ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ต้องรายงานในส่วนนี้ด้วยเหมือนกัน
ณตอนนี้ทางหน่วยงานเขามีการเตรียมการอะไรไว้บ้าง
รวมถึงประชาชนเองตอนนี้เตรียมพร้อมขนาดไหน
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในตัวเมืองจังหวัดเพชรชบุรีกันนะคะ

รายงานจากตัวเมืองจังหวัดเพชรชบุรีค่ะ

ค่ะเช้าวันนี้นะคะดิฉันได้อยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ
ซึ่งประชาชนที่นี่นะคะก็ได้เตรียมกระสอบทราย
และก่ออิดสูงเพื่อป้องกันน้ำท่วม
ที่ประชาชนส่วนใหญ่เองนะคะก็ยังคงใช้ชีวิตประจำวันตามปกติค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจ
บนถนนราชดำเนินและถนนราชดำริ

ประชาชนได้นำกระสอบทรายและก่ออิฐสูง
มาเป็นแนวกั้นน้ำที่บริเวณหน้าบ้านและร้านค้า
พร้อมกับยกของขึ้นบนที่สูง
เนื่องจากมีการประกาศเตือนภัยล่วงหน้าหลายวัน
โดยส่วนใหญ่ประชาชนนะคะก็จะใช้บทเรียนเมื่อสองปีที่ผ่านมา
ส่วนพื้นที่ตำบลกัดหลวง อำเภอท่ายาง
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะรับน้ำต่อมาจากอำเภอแก่งกระจาน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้สอบถามกับนายขุนแผนทิมเมฆ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกัดหลวง
ซึ่งก็บอกว่าพื้นที่กัดหลวงเป็นเหมือนทางน้ำผ่าน
เพราะบ้านเรือนส่วนใหญ่อยู่สูงมาจากแม่น้ำเพชรบุรีค่ะ
ขณะที่น้ำในเขื่อนแก่งกระจานหากไม่มีมวลน้ำไหลเข้ามาเพิ่มภายในเขื่อนนะคะ
ระดับน้ำจะสูงสุดในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้
โดยจะมีอัตราไหลออกของปริมาณน้ำนะคะ สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และจะพร่องน้ำเข้าสู่คลองชลประทานสองฝั่ง ห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก่อนที่จะไหลเข้าสู่เขื่อนเพชร
ทำให้มีผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่เมืองเพชรบุรีจำนวนสองจุด
ระดับน้ำนะคะก็จะท่วมสูงถึงประมาณห้าสิบเซนติเมตร
คาดว่าระดับน้ำนะคะจะสามารถลดลงได้ภายในสองสัปดาห์
ถ้าไม่มีปริมาณฝนตกลงมาเพิ่มเติม
หรือมวลน้ำที่มาจากเทือกเขาตะนาวศรี
อย่างไรก็ตามตอนนี้จังหวัดเพชรชบุรี
ก็ได้ยกระดับการเตือนภัยจากทงเหลืองเป็นทงแดง
ซึ่งก็มีความหมายให้มีการเตรียมตัวรับมือ
โดยยังไม่จำเป็นต้องอบพยพ
ซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมแต่ไม่ใช่ดินโคลนถล่มนะคะ
แต่หากปริมาณน้ำยังคงสูงขึ้นเรื่อย

ค่ะตรงที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะคือ
ตรงบริเวณแม่น้ำเพชรบุรีในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ
ซึ่งเช้าวันนี้นะคะระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นแล้วค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากในเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ

ตอนนี้ทัพบกกำชับให้ศูนย์บรรเทาสารภัยกองทัพบกภาคที่หนึ่ง
ก็จัดกำลังพลสามร้อยนายนะ
ไปเข้าร่วมสนับสนุนรวมถึงแบ่งกำลังพล
ไปร่วมสร้างแนวป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเพชรชบุรีแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการส่งรถบรรทุกทหารสิบห้าคัน

กระสอบทราย แปดพัน ใบไปเสริมด้วยนะคะ
กองทัพเรือนะฮะลำเลียงเรือผลักดันน้ำ ยี่สิบ ลำ
พร้อมกำลังพลอีกเจ็ดสิบนาย
ก็ไปติดตั้งบริเวณปลายแม่น้ำเพชรชบุรีนะครับ
ก็คล้ายกับภาพเมื่อปีที่แล้วช่วงเดือนพฤศจิกายนปีก่อนนะเนาะ
ที่มีเรือผลักดันน้ำลงไปอยู่ตรงปลายแม่น้ำเพชรเยอะเลย